เรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนก็ไม่ใช่แต่รถที่กำลังแล่นอยู่บนถนนนะคะ
รถที่จอดอยู่ก็อันตรายคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เป็นนักขี่มอเตอร์ไซค์ทางเรียบ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะขี่บิ๊กไบท์
กลับบ้านปรากฏว่าเธอไปชนท้ายกับรถบรรทุกน้ำมันค่ะ
รถพ่วงบรรทุกน้ำมันซึ่งคนขับเนี่ยเขาจอดนอนหลับอยู่
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เธอถึงแก่ชีวิตนะคะครับ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นตอนตีสองครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมาได้รับแจ้งบอก
มีมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์ชนท้ายรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อ
หน้าห้างบิ๊กซีสาขาสามแยกปักทงชัยนะคะ
พอไปถึงก็พบมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะคะอยู่กลางถนนในสภาพพังทั้งคันค่ะ
ข้างพบผู้ขับเป็นผู้หญิงค่ะถูกไฟไหม้ช่วงแผ่นหลัง

ชื่อนางสาวลักษณะแพนดีอายุ สามสิบเจ็ด ปี มีบัตรพนักงานร้านอาหารอืม
ชื่อว่านุกนิกนะคะในสภาพนอนคว่ำหน้าร่างกายกับใบหน้าถูกกระแทกเป็นแผลฉกรรจ์นะคะใก
ใกล้กันพบรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อบรรทุกน้ำมันจอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็มีนายประสบโชคคนขับรถยืนรอให้การกับตำรวจ
เขาบอกว่าเขาจอดรถนอนพักผ่อนอยู่ริมไหลทาง
ก็นอนอยู่ได้ยินเสียงกระแทกท้ายรถก็เลยลงมาดู
ปรากฏว่ามีรถบิ๊กไบท์ มาชนแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้นะคะ
โอ้โหโชคดีเขาบอกโชคดีที่ไฟไม่ลามมาที่ตัวรถ

แต่ระหว่างที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะเพื่อนร่วมงาน
และคนรู้จักก็พามาดูมาดูเหตุการณ์แล้วทุกคน รู้สึกเสียใจมาก
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่านุ๊กนิกนั้น
เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี แล้วเธอก็เป็นพริตตี้สาวสวยประจำงานมอเตอร์โชว์ด้วย สวยจริง
สวยจริงแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจชื่นชอบการขี่มอเตอร์ไซค์ทางเรียบ
ขี่มอเตอร์ไซค์เก่งด้วยชอบขี่บิ๊กไบท์ออกทริปท่องเที่ยว
เป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ทางเรียบ
ถ้าเข้าไปดูในเฟซบุ๊คส่วนตัวจะมีภาพการขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์
ประลองความเร็วในสนามแข่งขันหลายแห่งเลยค่ะ
เพื่อนฝูงจำนวนมากเนี่ยต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความอาลัยกับการจากไปอย่างกระทันหันของเธอนะคะ
ซึ่งตำรวจคาดว่านะคะผู้เสียชีวิตน่าจะกำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากออกจากที่ทำงาน

พอมาถึงตรงจุดนี้ไม่ทันสังเกตว่ารถบรรทุกพ่วงจอดอยู่ข้างทางก็ชนเข้าอย่างจังค่ะ
ตำรวจก็จะสอบสวนคนขับรถบรรทุกผู้เห็นเหตุการณ์และไปตรวจกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณนุ๊กนิกด้วยนะคะ
ก็ทุกยวดยานนะครับนี่ขนาดมืออาชีพนะนี่แข่งระดับ สนามแข่งมาแล้วนะฮะ นะครับ ใช่ ค่ะ
ก็ยังเกิดอุบัติเหตุนะครับฉะนั้นทุกคนต้องระมัดระวังนะครับ